คุณผู้ชมครับเรายังคงตามกันต่อเรื่องของที่ลูกนั้นแทงพ่อจนตาย
จริงต้องบอกแบบนี้ว่าพ่อคนนี้รักลูกมาก

แต่พอย้อนกลับไปเห็นลูกถูกมัดมือมัดเท้าสงสาร
ขอเอาลูกออกมาดูแลเองที่บ้าน
แต่สุดท้ายลูกคุ้มครั่งเอามีดแทงพ่อสิบสองแผลจนเสียชีวิต
เหตุผลคือลูกเนี่ยจะไปยืมรถจักรยานยนต์เพื่อน
แต่พ่ออย่าไปเลยคือลูกก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงดี
ลูกก็เลยโมโหคลั่งก็แทงพ่อตาย
สุดท้ายนะก็ถูกลูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยในพื้นที่ของตำบลท่าขึ้น
อำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
นายคาทาวุฒิหรือว่าในเต่าอายุยี่สิบห้าปี
ใช้มีดปลอกผลไม้แทงพ่อตัวเอง

ลูกชายผู้ตายนะวิ่งหลบหนีออกจากบ้าน
ตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้ครับ
ตอนจับกลุ่มได้ยังคุ้มครั่งพูดจาไม่รู้เรื่องก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ยังคงคลั่งอยู่สุดท้ายต้องฉีดยาเลยนะ
สงบสติอารมณ์จับมัดมือมัดเท้าติดเตียงไม่ให้อารวาสเพิ่มเติม
หลังจากก่อเหตุนะฮะตอนแรกเนี่ยพ่อเนี่ยโดนแทงยังไม่ตายนะครับ
ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่อาการสาหัสแพทย์ยื้อชีวิตไม่ได้
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับมีบาดแผลถูกแทงตามร่างกายสิบสองแผล
ทั้งลำตัวหน้าอกลำคอกลางหลังเต็มไปหมดเลย
ตำรวจไปสอบประคำญาติพี่น้องเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยนะนายคาทาวุฒิเนี่ยในเต่าเนี่ยติดยามานานแล้ว
พ่อพาไปบำบัดที่โรงพยาบาลท่าสาราแต่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
พ่อเดินทางไปเยี่ยมลูกไปเห็นภาพลูกถูกมัดมือมัดเท้าติดกับเตียงผู้ป่วย
สารจับใจขอคุณหมอขอพาลูกกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูแลเองนะครับ
แต่พอกลับมาอยู่บ้านจู่คุ้มครั่งอีกอารวาสอีก
พยายามห้ามเข้าไปช่วยปลอบลูกให้สงบลงแต่ว่าอารวาสหนักมากขึ้น
แล้วลูกเนี่ยก็เอามีดปลอกผลไม้กระดำแทงพ่อสิบสองแผลจนฟุบแน่นิ่งไป
และมีชาวบ้านไปเจอก็รีบแจ้งกู้ภัยตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าไปเจอกันกับผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือนายสมภาษณ์ก็บอกว่าจริงแล้วผู้ตายเนี่ยเคยพาลูกไปบำบัดมาแล้วสองรอบ
รอบแรกเนี่ยออกมาแล้วนะอันนี้รอบสองล่าสุดเนี่ย
นายประจักษ์ไปเห็นลูกถูกมัดก็เลยรับกลับมาที่บ้านทนไม่ไหว
เพื่อนบ้านเคยเตือนว่าระวังเถอะเดี๋ยวลูกจะทำร้ายอีก
เพราะเห็นว่าตอนอาการหลอนชอบเอามีดไปเดินควงเล่น
จนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยลูกชายไปยืมรถเพื่อน
พ่อเข้าไปเตือนลูกชายเลยไม่พอใจโมโหคุ้มครั่งก็เลยแทงพ่อไปนะครับ
ชาวบ้านหลายคนนะเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่านายประจักษ์คือพ่อเนี่ยเป็นสมาชิกอบตท่าขึ้น
ที่ผ่านมาเป็นคนดีช่วยงานชาวบ้านช่วยสังคมมาตลอดนะครับ
ล่าสุดเนี่ยครอบครัวก็นำศพของผู้ตายนะครับ
คนในครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าลูกก็ฆ่าพ่อตัวเองนะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอนันต์ผลิตจันทร์นะฮะ
ซึ่งเป็นภูมิกับการตำรวจภูทรท่าสาราก็บอกว่า
เรื่องต้นเนี่ยได้แจ้งข้อเก่าหาผู้ก่อเหตุไปแล้วนะครับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาฆ่าบุพการี
ก็จะมีการนำตัว ไปฝากขังต่อสารวันนี้
แล้วญาติก็รับศพผู้ตายไปประกอบพิธีที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ